มิสเตอร์ทีมกันหน่อยดีกว่านะคะนานทีปีหนเขาจะออกงานกันแบบครบแก๊ง
ใครเอาใครเป็นว่าใครคิดถึงพี่มิสเตอร์ทีมนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
ที่สำคัญก็ไม่ลืมแน่นอนเป็นเพลงอัลบั้มฮิตของพวกเรา
นอกจากนั้นเพลงใหม่ล่ะคะมิสทีมมีทำบ้างไหมคะพี่ ก็
มีค่ะก็ทำอยู่เรื่อยค่ะ
ก็จริงทำทำตลอดแล้วแต่ว่าตอนนี้เทรนด์ดนตรีเทรนด์เพลงของคนไทย
มันเป็นฮิปพอปซะส่วนใหญ่ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราถนัด
แล้วก็เราอยากจะรอให้ให้ให้เทรนด์ของเพลงเนี่ยมันเหวี่ยงเข้ามาในในในฝั่งของมิสเตอร์ที
เป็นเพลงพวก soul pop soul อะไรแบบนี้ก็รอจังหวะแบบนั้นก่อนมากกว่า
ต่อให้ฮิตฮิปฮอปแต่ยังไงแฟนก็ยังคิดถึงมิสเตอร์ทีมอยู่ดีนะคะ
ถ้าใครอยู่ภูเก็ตตอนนี้ไปเจอกันได้นะคะคอนเสิร์ตมันแน่นอนนะคะ